แต่มีคลิปคลิปหนึ่งส่งตรงมาจากภูเก็ตค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งสีขาว
ไปชนเข้ากับรถของชาวบ้าน

ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
นี่ถึงจะต้องมาจนตรงนี้กันนี่แล้ว นี่มาจากโบโต้ ใจ จนกันนู้นถึงมาโยนมารถผมข้างหน้าครับ เมตรเลยกันนั่น เอาเอาเอาแอบกันนู้นได้ไหม เหตุอีกเยอะแยะเลย ไปไม่ได้แล้ว อ๋อแต่เป็นตำรวจกันเหรอ อันตำรวจ มานึง ไอ้ยา ตำรวจผู้โต้น
เป็ดจนเมาไอ้เลยทำปันนี้ครับ ทำไมทำไมทำไมทำไมโน่

เมื่อกี้ลืมเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่า
ให้ดูจังหวะการคุยกันให้ดี

ที่เขาบอกว่ารู้จักกับตำรวจแล้วมา
ลักษณะคือชี้แจงแทน
ตำรวจในคอมเมนต์ในเพจเฟซบุ๊ค

ว่าจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเอาต้น

คุณเห็นไหมว่าคนที่ถ่ายคลิปก็เป็นผู้เสียหาย
ถึงกับร้องอาย่าเลยอะนะ

แล้วนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ค

อันนี้ดิฉันอ่านตามต้นเรื่องเลยนะ

สนามบินภูเก็ตค่ะ รถที่ถูกชนเสียหายทั้งหมดสามคันด้วยกัน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูนะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เนี่ย เขาโพสต์ไปแบบนี้นะนี่คุณดูนะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมาชี้แจงแทนตำรวจคนที่ขับรถเก๋งสีขาวบอกว่า
ทุกคนฟังทางนี้คนขับรถมีโรคประจำตัว
และโรคประจำตัวได้กำเริบณตอนนั้นก็เลยทำให้ตัวเองเผลอหลับไป
เพราะตรวจเช็คแล้วไม่มีแอลกอฮอลในร่างกาย
เห็นไหมเขาบอกว่าตรวจเช็คแล้วคนที่ขับรถเก๋งสีขาว
อ้างตัวเป็นตำรวจไม่มีแอลกอฮอลในร่างกาย
แต่เป็นโรคประจำตัวผมหนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์
คนขับซึ่งเป็นตำรวจมีอาการคล้ายกับคนเมา
แต่ถ้าดมกลิ่นหรือเข้าไปใกล้ไม่มีกลิ่นละมุด
แอลกอฮอลใดทั้งสิ้นเขาเป็นโรคประจำตัว
คนที่มาชี้แจงแทนบอกแบบนี้นะคะ
แล้วคำว่าชนแล้วหนีคนชี้แจงแทนก็พูดอีกบอกว่า
การที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าชนแล้วหนีนั้น
จังหวะนั้นเขาเป็นโรคประจำตัวจึงทำให้วูบแล้วเท้าเนี่ยไปแตะคันเร่ง
เขาไม่ได้หนีเขาวูบเท้าไปแตะคันเร่ง
เขาชี้แจงมาว่าแบบนี้ในร่างกายไม่มีแอลกอฮอลใดทั้งสิ้น
ข้อมูลทั้งสองฝ่ายตอนนี้ไม่ตรงกันคุณผู้ชมเชื่อใคร
ลองไลน์มาหน้าจอเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ว่า เราก็เห็นได้ยินในสิ่งที่เราเห็นตามคลิปนี่แหละนะ เขาเป็นใคร นะฮะ เอาล่ะข้อมูล
สองฝ่ายตอนนี้ต้องยอมรับว่าไม่ตรงกันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบทั้งสองฝ่ายแล้วก็รายงานความคืบหน้าต่อไป
ตอบคำถามทางสังคมด้วยนะคะว่าที่สุดแล้วผู้ชายที่เป็นคนขับรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ใช่ตำรวจไหมเมาหรือเปล่าทำไมต้องชนแล้วหนี
หรือแค่ไม่สบายนะเดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มให้
ถ้าป่วยมากก็อย่าขับรถนะ โรคประจำตัวเขาไม่ให้ขับรถ ใช่ค่ะ ครับ